จริงไหมครับที่หอยจ้อแม่วันนาขายได้วันละหนึ่งล้านบาท จริงค่ะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคะหนึ่งล้านบาทขึ้นค่ะ ถ้าธรรมดาทั่วไปก็ไม่ต่ำกว่าห้าแสนต่อวันค่ะ แล้วทุกวันนี้ยอดขายเป็นยังไงครับ ทุกวันนี้ยอดพุ่งค่ะ เป็นที่น่าพอใจแล้วก็เกินคาด ขนาดตอนนี้เราว่าเราเตรียมอุปกรณ์ เครื่องผลิตทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้รองรับลูกค้าได้ แต่ก็ยังไม่พอ ทำไงก็ไม่พอ

โอ้โหเบอร์เลอร์เทอร์เอาจะกินแล้วนะ

ชิมเลย พี่อ้ำดูหิวอะ

เป็นไซส์แบบขายดีของเขาเลย
ครับ เนื้อปู โอ้โห
พุ่งทะลัก มาเหมือนกัน หูก็เยอะมากเหมือนกันค่ะ

อะ พี่อาร์มยังเคี้ยวอยู่ครับ

ร่อยจนลืมพี่เอิญกันเลยนะคะ สวัสดีครับ โอ้ยพี่เอิญ
สวัสดีครับ โอ้โห

อร่อยจนลืมแขกรับเชิญไปเลย

พี่เอิญเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่๒

ครับ จากตลาดน้องมนอันนี้ถามจริงๆนะครับพี่เอิญครับ วันละล้านขายได้วันละล้านจริงๆเหรอครับเนี่ย ครับ จริงค่ะถ้าเทศกาลนะคะได้วันละล้านค่ะ ถ้าธรรมดาทั่วไปก็สามแสนสี่แสนห้าแสนมีค่ะ โอ้โฮ โอ้โห โอ้ โอ้โฮคือ
พี่เอิญเนี่ยใส่ปูเยอะมาก อยากรู้ว่าแบบนี้คือเลี้ยงปูเองเลยปะคะ พี่เอิญเป็นยี่ปัวเนื้อปูอยู่แล้ว
แล้วพี่เอิญก็มีแหล่งที่รับเนื้อปูมาจากเรือโดยตรง เยอะมากเนี่ยค่ะเราเราทำกันมานานหลายสิบปีแล้วเงี้ยค่ะ ครับ ครับ

นอกจากเน้นปูและเนื้อหมูนะครับที่ไม่มัน

แล้วก็จะต้องสดสะอาด
ถ้าพี่เอิญชิมแม่ชิมเจอ
ก็จะต้องแบบโทรเรียกให้ทางคนที่ส่งเราเนี่ยมาดูเลย
หัวร้อนเลยโกรธเลย ใช่แล้วก็ไม่ไม่ขายเลยจบเพราะเราไม่รู้ว่าจะไปอีกเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ยอมทิ้งเลยเหรอครับ
ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของมันหมูอย่างเดียวนะครับ
เรื่องของเนื้อปูเนี่ยไม่ใช่แค่แน่นแต่เรื่องของกลิ่นด้วย

มีทีมงานตรวจสอบคุณภาพกลิ่นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะมีหนึ่งคนน้องนี่จะอยู่มาสิบสิบปีแล้วครับ

ดมดมปูก่อนได้ปูมาเนี่ยจะต้องมีแผนกดมคือน้องน้องคนนี้ที่ทำงานกับเราเนี่ย
ก็คือเราจะต้องมาตัดตูดสองข้าง
ปูปูปูก็จะใส่ครึ่งโลโลนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
แต่พอเสร็จแล้วก็พอตัดตูดสองข้างก็จะเอามือทำอย่างนี้
คือที่บอกไม่ที่ที่ตัดตูดสองข้างคือถุงมันใช่ไหมครับ

ไม่ใช่ไปเกี่ยวกับตัดตูดปูนะ

มีความสามารถพิเศษเพราะแม่เนี่ยฝึกจนชำนาญแล้ว
ถ้าน้องคนนี้ไม่อยู่เกิดเป็นอะไรป่วยไข้อย่างนี้ก็ต้องเป็นแม่
อ๋อ จะต้องเป็นคนดม
พี่เอิญก็ยังไม่ผ่านตรงนี้เพราะอันนี้คือจุดสำคัญของเราที่สุด
ก่อนที่เราจะไปสัมผัสเยอะเยอะเนี่ย ก็คือต้องตีคืนเรา
รับคืนทุกอย่าง นี่พี่เอิญยังยังทำไม่ได้
ใช่พี่เอิญทำไม่ได้ แล้วอยากรู้ว่าเขาดมกันวันละกี่กิโลคะ?
ก็ สองร้อยโลห้าร้อยโลพันโลก็แล้ว
แต่ก็ต้องดมไม่ไม่มีการผ่านเลยสักถุงเดียวต้องดมหมด

เกิดเกิดเล็ดลอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ วันละสองร้อยโล
ดมอยู่อย่างนั้นจมูกไม่พังเหรอครับ ถึงว่าล่ะค่ะพี่เอิญเป๊ะขนาดเนี้ย
ลูกค้าถึงแบบเยอะมากแล้วก็พุ่งไม่หยุดจริงจริงนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมทราบไหมคะ
กว่าที่จะขายดีขนาดเนี้ยมันมีอยู่ช่วงนึงที่พี่เอิญแบบว่า
ไปนั่งตบยุงขายไม่หมดจนอยากจะกลับน้องมนต์กันเลยทีเดียว มันเป็นยังไงคะ ครับ
ใช่แม่ก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านกลับไปอยู่หนองมนต์ไปทำอยู่กับแม่
เพราะเราเป็นยี่ปั๊วเนื้อปูอยู่แล้วขายเนื้อปูด้วยที่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม ครับ
แต่พี่เอ๋ยมันนึกว่าเฮ้ยแม่ทำมาขนาดนี้เราจะมาจบเพราะเราเหรอ
มันไม่ใช่อะมันมันต้องสู้ก็ต้องก็หาวิธีว่าเราจะทำไงให้มันให้มันขายได้
เพราะคนไม่มาตลาดแล้วเราก็นั่งมองอยู่มาวันหนึ่งมีชุดสีเขียว
ชุดสีเขียว ค่ะ ถือถือของมาอย่างเงี้ยเดินออกมาจากตลาดเงี้ย ครับ
แล้วก็ถือกับข้าวถืออะไรมาพี่เอิญก็เฮ้ยน้องคนนี้มันคือใครมันมายังไงแบบไหน
ครับ เออแล้วพอคราวนี้เสร็จ พี่เอิญก็บอกมานี่มานี่มานี่มาหาพี่เอิญเรียกมาเลย
มาเลยมาน้องมาหาพี่เอิญหน่อย เขาก็งงๆนะน้อง น้องมาซื้ออะไร ครับ ค่ะ
ครับน้องเป็นใครเขาบอกเขาเป็นไลน์แมนเราก็ยังงงไลน์แมนคืออะไร ครับ
มัยนั้นน่ะนะแล้วเขาก็บอกว่าเราก็ถามว่ามาซื้ออะไรเขาบอกมาซื้อกับข้าว
ถามว่ามาเนี่ยใครใช้มา ลูกค้าอ่าแล้วถามว่าแล้วลูกค้าใช้มาใช้มา ครับ
ซื้ออย่างเงี้คิดเขาเท่าไหร่อืมกิโลแรกสมัยนั้นนะหกสิบบาทกิโลต่อไป
เจ็ดบาทโอ้เรานึกในใจเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบนี้แล้วทำไมลูกค้าถึงไม่มา
หาเราครับทำไมเราถึงนั่งแยกกันแบบนี้อันนั้นคือไม่ได้เกี่ยวกับช่วง
โควิดไม่คือปกติเลยเจ็ดปีที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วที่ก่อนที่จะมี
ไลน์แมนบูมบูมมาอย่างเงี้ย ใช่ พี่เอิญก็บอกลูกเลยว่าแม่อยากได้ ครับ ค่ะ
แบบเนี้ยอืมเนี้ยสร้างเพจให้แม่หน่อยครับทำเพจหอยจ้อ
ทำเพจเราขายอาหารทะเลด้วยครับทำเพจให้ให้แม่หน่อย
บอกในเพจว่าเรามีบริการส่งไลน์แมนเนี่ยมาซื้อเราเราจะทำให้ทุกอย่างเลย
แล้วก็มาซื้อเราค่ารถคุณไม่ไม่สะดวกออกเราออกให้ แสดงว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการทำออนไลน์เลย
แล้วแล้วได้ผลจริงเลยดีขึ้นเดิมดีโอ้งั้นคือการเริ่มออนไลน์เนี่ยเป็นการพลิกชีวิตของแม่วันนาเหมือนกัน
ใช่จากน้องไลแมนคนนั้นทุกวันนี้ก็ยังอยู่คู่เป็นบารมีกันอยู่ ไม่ใช่แค่เจ๊วนาขายดีนะครับ
พี่ไลน์แมนคนนั้นครับเรียกว่าตอนนี้เป็นเสียย่อมแล้วเหมือนกัน
เพราะทุกวันนี้ครับมีรายได้ที่มาจากร้านหอยจอแม่วันนานะฮะวันละเกือบสองพันบาทเลยนะครับ
แล้วทุกวันนี้พี่กับหนูยังอยู่ก็ยังอยู่กันมาตลอด ใช่ค่ะยังอยู่ด้วยกัน
ใช่ไลน์แมนคนนี้หรือเปล่าครับ โอ้ นี่คนนี้ คนนี้ เนี่ยครับ ใช่ อ๋อคนนี้นี่เองค่ะ สังเกตสังเกตนี่นะฮะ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

เดียวก็ไม่แบกรับไม่ไหวขอพรยีอ๋องยีอ๋องขอให้แบบเอิญค้าขายเนี่ยของที่ทำอยู่ขอให้ขายได้ขายหมดขายดี
ครับ เอิญก็จะแลกด้วยกับความจริงใจความซื่อสัตย์ ความดีของเอิญให้กับลูกค้าทุกๆคนก็ปาฏิหาริย์เลยก็คือหมดไม่พอ ครับ
ไม่พอว่าไม่มีให้ลูก ค้า ไม่ไม่มีให้ลูกค้าขายอีกเงี้ยแบบคนมาถล่มทลายที่สาขารามคำแหงยี่สิบสี่เยอะมากเลย อย่างเงี้ยโ ห โอ้โห
โควิดเนี่ยเหรอครับใช่พี่เอิญนี่แบบปังเลยทุกคนในตลาดแบบมองว่า
ทำไมพี่เอิญขายได้อยู่ร้านเดียว
แล้วเห็นว่าพี่เอิญไม่เคยพาท่านไปออกรายการไหนต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกเลย
ใช่เพราะว่าพี่เอิญกลัวว่ามันเป็นความเชื่อแล้วแบบงมงายอะไรอย่างนี้
ก็ไม่กล้าไม่แบบไม่ออกมาแต่มันเป็นความ พวกเราชอบครับ
ชอบมากมันเป็นความยึดเหนี่ยวในเรื่องจิตใจด้วยนะคะ นอกจากเรา ของพี่เอิญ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

นี้แม่วันนาจะนั่งเก้าอี้ประจำตำแหน่ง
พร้อมอุปกรณ์สั่งงานและส่องงานแบบนี้นี่แหละ
ครับ เอ่ออกสามสิบก้อนสี่สิบแล้วก็กล้ามอ่อนห้าโล ของใครเอ่อของน้องพอของน้องพอล้วนๆเนี่ยอันนี้เป็นค่าของบินซื้อของเขาส่งมา
อันนี้ไว้ดูกล้องหน้าร้าน
ไว้ไปตลาดนัดไว้ไปนู่นไปนี่แถวแถวเนี้ย

เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าหอยจ้อทำแบบไหน หอยจ้อปูแม่วันนา
มันไม่ไหวอันนี้ใช้เครื่องหมามันก็สะอาดด้วย
เหงื่อใครอะไรก็ไม่มี อันนี้คือห้องห่อไหจ้อ
ต้องปลอดเชื้อทุกอย่างค่ะ บางที่เขาตรงเนี้ยเป็นแห้ว
ต้นทุนก็ถูกอันนี้แต่ของเราเป็นเนื้อปูอยู่
ไม่ได้ใช้แห้วสูตรเราไม่มีแห้วถ้าเรามาใส่เอง
เราจะอวดเก่งว่าเราไม่ต้องชั่ง แต่เด็กเนี่ยต้องให้เขาชั่ง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป๊ะครึ่งขีดเต็มๆเนี่ยนะอะ เฮ้ย
ถ้าจัมโบก็ให้ขีดเต็มเต็ม เรียกว่าจัดใหญ่ให้เยอะ
สมชื่อแม่วันนาจริงครับไม่ใช่แค่โรงงานหอยจ้อขนาดย่อมเท่านั้น
แม่ยังต่อยอดสร้างหลักสร้างฐานให้กับลูกๆด้วยนะครับด้วยการซื้ออพาร์ตเมนต์สองหลัง
รวมกว่าสี่สิบห้องด้วยเงินสดหลักสิบล้านโอ้โหส่วนหนึ่งให้ลูกน้องกินอยู่ฟรี
อีกส่วนหนึ่งให้ชาวบ้านเช่าค้าขายบอกเลยว่ากว่าจะมีวันนี้
กว่าจะเป็นหอยจ้อชื่อดังจุดเริ่มต้นมีเพียงเงินแค่หกร้อยบาทเท่านั้นครับ
ทุนมีแค่หกร้อยบาทกระจาดลูกนึงแล้วก็ถุงใส่ของเค็มแพ็คเป็นถุงๆกุ้งแห้งปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ย
แพ็คละหกสิบบาทห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็ใช้หาบเอา
ขึ้นรถเมย์เอามัดกระจาดแล้วก็มันมีเศษแร่ใช่ไหม
ไม้คานมัดมัดแล้วก็เข้าใต้ตูดท้องรถเมย์ขายไปแล้วก็ดูช่องทาง
ไปกลับทุกวันจากชนบุรีสู่รามคำแหงขายดิบขายดีจนออกกระบะหลายคันเลยทีเดียว
ก็ต้องมาสะดุดเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำนั่นเองล่ะครับ
เหมือนว่าดวงไม่ดีเลยอะเขามีขาย เทศกาลในหมู่บ้าน
หลานเรียนอยู่ที่รามบอกว่าไปรอนะเดี๋ยวจะเอาของมาให้ขาย
มีทองบาทนึงก็เอาจำนำเอาเงินไปซื้อของ
ฝนมันตกเราก็บอกแฟนว่าเอ้ยเบาหน่อยก็ได้
เพราะว่าคันหกคันแล้วนะ

คันที่เจ็ดมันก็ตกลงไปเลย
หมดไม่มีอะไรเหลือเลยทำไง
ยังมีเพื่อนที่ดีที่ว่าของที่พอขายได้อะ
เขาก็ไปขายแล้วก็เอาเงินมาให้เรา
แล้วก็เราก็ค่อยเริ่มต้นใหม่อีก
คือว่าท้อไม่ได้มันก็ลุยอย่างเดียวอะ
เรียกว่าไม่มีเวลามานั่งท้อครับ
สายเลือดแม่ค้าเต็มตัวล้มได้ก็ลุกเร็ว
จากขายอาหารทะเลก็เปลี่ยนมาขายหอยจ้อ
เพราะขายเนื้อปูไม่หมดจึงนำมาลองผิดลองถูกกว่าหนึ่งปี
จึงทำออกขายจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ
ยังบอกลูกเลยว่าถ้ามีตรงนี้ถ้าคิดอย่างนี้นะ
จนแก่ตายนะก็มีกินไม่แต่งตัว ไม่เที่ยวไม่ผ่อนของ
อยากได้ให้เก็บมีค่อยซื้อ ผ่อนก็เงินสดก็เงิน
เงินทั้งนั้นค่อยเป็นค่อยไปทำอะไรอย่าอย่าฮวบฮาบ

ทุกอย่างนี้อีนางลูกสาวจับแต่งนั่นแหละเราไม่เอาเลย
นั่งอยู่อย่างเงี้ยหัวก็ฟูแล้วลูกค้าก็ชอบมาขอถ่ายรูป
เราก็บอกว่าแม่วันนาเขาไม่อยู่ฉันไม่ใช่
แล้วบอกว่าเราเป็นใครอะ เออ

มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
หอยจ้อมาแล้วมีเล็กกลางใหญ่และใหญ่มากด้วยนะครับ

จริงนอกจากจะหนักแล้วยังต้องแบบ balance ต้องดี
เห็นบอกว่าจากจากตรงลงเอกมัย
สุดท้ายมาตั้งขายที่รามคำแหงยี่สิบสี่

เดิน โอ้โห แม่วันนาเป็นคนที่แบบ สุดยอดจริงๆครับแข็งแรงแข็งแรง ใช่เหนื่อย ไกล สุดยอดมากๆเลย
ต้องบอกว่าคุณแม่เป็นยอดนักสู้จริงๆนะคะแต่เห็นว่าพี่เอิญเนี่ยก็ได้เลือดแม่มาเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะ ตั้งแต่เล็กอะนะพี่เอิญไม่ไม่ชอบเรียนหนังสือ พี่เอิญชอบค้าขาย ครับ
เป็นยังไงก็ไม่รู้ว่าจะมองแต่แม่เนี่ยแม่ขายของพี่เอิญก็จะเรียนแบบ แม่สอนลูกน้อง ครับ
แม่ทำอะไรขายพูดกับลูกค้าแบบไหนพี่เอิญทำตามหมดเลยอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แม่ตื่นดึก ครับ
ตีสองตีสามปลุกพี่เอิญพี่เอิญก็เด้งเลยเหมือนกัน พี่เอิญก็ไม่ไม่เคยจนมาถึงทุกวันเนี้ยก็คือไม่แบบอืม
ยังไม่ไปไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยพี่เอิญไม่มีไม่มีอารมณ์นั้นเลยแม่เนี่ยเหนื่อยมาก
ครับด้วยแล้วก็ทำงานเยอะเกินเกินกำลังของของคนที่เราเห็นอะ
เราก็จะแบบอะไรที่ช่วยได้แบ่งเบาได้พี่เอิญก็จะเอาคู่กับแม่มาเลยแบบนี้ค่ะ
เรียกว่าเรียนรู้สไตล์ของคุณแม่วันนาทุกอย่างเลยแม้แต่เรื่องของการดูแลลูกน้อง
แต่พอจบทุกอย่างงานลูกน้องเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณคนนึงเหมือนกับลูกค้าที่มีผู้มีพระคุณกับพี่เอิญเหมือน
กันเขาอยู่สบายกินสบายอยู่ดี ทำงานมีอารมณ์มีความสุข
มันมันมันส่งผลมาที่หอยจ้อพี่เอิญด้วย
มีคนนึงนะเดือนละเกือบสองหมื่น support ทุกอย่างเบิกเงินทีละสามแสน
สองแสนห้าแสนไปซื้อเขาเป็นคนลาวเป็นคนต่างชาตินะคะ ครับ
แต่เขาจะมีที่ที่ลาวเป็นไล่กาแฟไล่นาแม่ให้เบิกซื้อ
แล้วก็มีบ้านสองหลังใหญ่ ๆ เลย ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ
คืออย่างนี้ไงลูกพี่รวย
ลูกน้องก็รวยตามเพราะฉะนั้นพี่เอิญครับยังมีงานให้ผมได้ลองไปทำบ้างไหมครับ
ฟังเรื่องราวของพี่เอิญแล้วเนี่ยสมแล้วจริงครับ
ที่เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นอย่างแท้จริง
โอ้โหหอยจ้อของพี่เอิญเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า
สิ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงก็คือ
ขยันอดทนแล้วก็มีใจที่เป็นนักสู้
เชื่อว่าสูตรนี้ถ้าใครทำตามโอ้น่าจะรวยตามอย่างแน่นอนนะครับ
แน่นอนครับ
วันนี้นะคะเราได้ข้อคิดดีมากมายเลยนะคะ